หลังจากที่เมื่อวานเราได้เล่าข่าวข่าวหนึ่งไปที่ผู้ชายคนหนึ่งไปดื่มเหล้ากับเพื่อนในวงเล่า
แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นอาสาตำรวจ
มีปัญหาปากเสียงกันจนกระทืบเขาช้ำในแล้วก็ไปเสียชีวิตที่บ้านต่อหน้าเมีย
ล่าสุดตำรวจจับผู้ชายคนนี้ได้แล้วเขาสารภาพพลั้งมือไปทำให้เพื่อนตายเพราะเมา

ล้างมือนะฮะติดตามจากรายงานครับ
เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเกิดขึ้นภายในซอยบนเนินตะบนโป่งอำเภอหนองปลือจังหวัดชลบุรี
ถูกบอกเล่าผ่านนางสาวน้ำทิพย์เรืองศรีอายุ สามสิบเก้า ปี ภรรยาของนายรุนทองนาคอายุ สี่สิบสี่ ปี
พนักงานรักษาความปลอดภัย ว่าถูกนายเอกสิทธิ์ชินกลางอายุ ยี่สิบห้า ปี เดินตามมาทำร้ายร่างกาย
ด้วยการเตะและเหยียบที่หน้าอกจนสลบคาที่หลังออกจากวงสุราเพื่อเดินทางกลับบ้าน
แต่สามีตกจากรถจักรยานยนต์และไม่ยอมกลับบ้านภรรยาผู้เสียชีวิตบอกด้วยว่า
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าเป็นอาสาตำรวจทำให้กังวลเรื่องความปลอดภัยและอาจไม่ได้รับความเป็นธรรม
พี่ก็โดนแฟนไม่กลับคืนมาหน้ามาได้แล้วอะ กลับคืนมาไม่ได้ไง แล้วคนที่ทำร้ายสามีเราล่ะ อยากบอกเขายังไง ติดคุกไปแล้ว ที่มีตังอะ ช่วยงานศพ หรือสองสามแสนอะ กูไม่เอา เอาปะผัวคือกลับมาได้ไหมที่คำเดียว
หลังกลับถึงบ้านนายเอกสิทธิ์ต้องปั๊มหัวใจช่วยนายรุนและพย
เรียกรถไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่สุดท้ายนายอรุณก็กลับมาเสียชีวิตที่บ้านญาติ

ห่างจากจุดเกิดเหตุ สาม กิโลเมตร

ลงพื้นที่หาบ่อแสนายเอกสิทธิ์

ขณะกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์
บนถนนเส้นโป่งเขาไม้แก้ว

เรื่องต้นนายเอกสิทธิ์ให้การรับสารภาพว่า

โดยก่อนเกิดเหตุนายรุนมีอาการเมาอย่างหนัก
ตนเองพยายามไล่ให้กลับแต่นายรุนไม่ยอมกลับ
ชกต่อยเข้าที่ใบหน้าจนล้ม
บซ้ำหลายครั้งเพื่อให้หลาบจำไม่คิดว่า
จะทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิต ยืนยันตนเองไม่ได้เป็นอา
ครับ ตำรวจภูทรหนองปลือแจ้งข้อหานายเอก
คุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดชนบุรี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน